เมื่อวานคุณเพชจ้าเขาบอกว่าเขาก็ออกมาอธิบาย

ฟิล์มรัฐภูมิหลังจากจบข่าวใส่ไข่
ฟิล์มรัฐภูมิก็ออกมาไลฟ์เหมือนกัน
แล้วอธิบายว่าตัวเองเนี่ยที่ทำ ขอฟังเสียงฟิล์มสักนิดหนึ่งได้ไหมลูกสวัสดีครับ มากเลยครับที่ทุกๆคนแสดงความเป็นห่วงมาถึงผม สวัสดีครับผมฟิล์มรัฐภูมินะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ทุกๆคนแสดงความเป็นห่วงมาถึงผมเยอะมากนะครับ
ขอบคุณทุกๆความรักความเป็นห่วงครับ เข้าเรื่องเลยครับ มีคนรอฟังเยอะมาก เหตุผลที่ผมไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าผมยุ่งมากนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยผมประชุมงานทั้งวันเชื่อไหมว่าประชุมงานไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าลูกค้าทุก
ห่วงแล้วก็ถามว่าฟิล์มเป็นอะไรเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงนะแทบไม่ได้คุยเรื่องงานเลยครับ
พอเสร็จงานปุ๊บผมก็เลยรีบมาอัดคลิปวิดีโอชี้แจงสั้นๆ
ให้กับทุกๆคนได้รับทราบกัน ครั้งนี้ขอแบ่งเป็นสองเรื่อง
เรื่องแรกก็คือว่าที่ เป็นข่าว ขอหนึ่ง แน่นอน ซึ่งเขาก็บอกเลยว่า
คุณฟิล์มก็อธิบายว่าเขายุ่ง ในขณะที่เพชรจ้าก็แบบหลังจากที่เป็นข่าวเพชรจ้าออกมาเลยว่า
เขายุ่งจริงจริงค่ะนะฮะคือเขาบอกว่าเขาแบ่งไปสองเรื่องเท่าที่มาดำฟังเมื่อวานนี้
สรุปหลักใหญ่ใจความคือเหมือนกับบริษัทเมื่อก่อนที่เขาทำอะไรเนี่ย
ซึ่งปรากฏว่าเขาบอกว่าเหมือนได้มีโอกาสแบบไปทำเป็นแบบว่าแอปพลิเคชัน
จริงไม่จริงค่ะเพราะเขาจะดูเส้นทางการเงินใช่เขาดูเส้นทางการเงินหมดเลย
มีชื่อทั้งเพชรจ้าซึ่งเพชรจ้าออกมาแถลงไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าเป็นการโพสต์ไอจีเกี่ยวกับโชว์รูมรถรถ
ฟิล์มรัฐภูมิก็อัดคลิปนะฮะวันนี้นางพิชยาครับ
ธารากรสันติโคศกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็พันตำรวจตรี
วรนันศรีรำผู้อำนวยการนะฮะกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
เขาถามว่าเขาเห็นคลิปดารากันหรือยัง เขาบอกเขาเห็นแล้ว ค่ะ
เขาได้อัดคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ
วิดีโอเหล่านี้ จะเก็บถูกรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐาน
โดยมีพฤติการเป็นจุดกระจายของผลตอบแทนฮะเป็นเหมือนกับค่าเงินเนี่ย
มันมีความเชื่อมโยงกับบุคคลคนไหนก็แล้วแต่คนนั้นโดนหมด
ก็คือเส้นทางมันวิ่งไปหาใคร เส้นทางการเงินหมดเลย
เขาถามแล้วดูของเพชรจ้าหรือยังของคนเพชรจ้าเนี่ย
ตอนนี้คุณเพชรจ้าได้ประสานมายังพนักงานสอบสวนโดยจะขอส่งเอกสารคำชี้แจงแทน
แล้วก็เข้าขอพบรับทราบประเด็นการสอบสวนอีกทั้งยังมีพยานหลักฐานหลายส่วน
ถ้าทั้งคู่จะนำเอกสารการทำธุรกรรมมาแสดงต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อยืนยันว่าเป็นการรับโอนเงินจากการทำธุรกิจใดก็สามารถนำมามอบได้
ขอเลื่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
เป็นนู่นสิบแปดวันเดียวสิบแปดสิงหาคม

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ